ไม่จะรอเลย

สั่งว่ามาช่วย เอามาเอามา พี่เดี๋ยวพี่สื่อสารนิดนึงนะ เนี่ยเห็นแล้วเจ๊
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไปซื้อไอ้ไอ้น้ำยาไอ้น้ำยาดับกลิ่น
เดินกลับเลย
ก็ยังไม่ได้ถูกชิด